กล้องห้วยไร่คนนี้มีงานบุญที่ไหนนะขอไปร่วมแจมด้วยละกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะไปร่วมวิ่งกับโครงการเก้าคนละเก้าก็เกิดความประทับใจนะคะ
ก็เลยขอเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นพ่องาน
ล่าสุดค่ะขอจัดงานโครงการวิ่งเดินปั่นจักรยาน
เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบ้านเกิดที่จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ
ทั้ง สิบแปด อำเภอ โดยตั้งเป้าไว้ที่ สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ซึ่งจะเริ่มสตาร์ทกิจกรรมครั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วก็ หนึ่งถึงสอง มีนาคมค่ะ
หนุ่มก้องห้วยไร่นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
เมื่อวานนี้นะว่าความตั้งใจในครั้งนี้ค่ะ
เกิดจากเสียงของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร
ที่อยากจะจับมือกันช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในจังหวัดบ้านเกิดนั่นเองค่ะ
ที่ผมไปวิ่งที่สกลนครเพื่อสมทบกับพี่ตูน ค่ะ
แล้วมีพี่น้องชาวสกลครับเขาบอกว่า
ไหนก็ทำเพื่อบ้านเราแล้วทำเพื่อประเทศแล้ว
เรามาวิ่งกันเพื่อบ้านเกิดเราด้วยนะ

ก่อนที่พี่ตูนจะวิ่ง ผมก็มีบริจาคเงินส่วนตัวอยู่อยู่ตลอด

แต่ด้วยความที่กำลังของผมคนเดียวมันก็ช่วยอะไรได้ไม่เยอะครับ
ผมเลยคิดว่าอยากจะทำกิจกรรมดีๆแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
จนวันหนึ่งได้แรงบันดาลใจจากพี่ตูน
ถ้าเกิดว่าเรายังมีกำลังแล้วก็ความศรัทธา
ที่สามารถเป็นสะพานเชื่อมให้คนที่อยากจะมาบริจาคได้

ก็อยากจะไปตามจังหวัดต่างๆ ในภาคอีสานก่อน โอ้ น่ารักมากนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือ เริ่มจากจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองก่อน